มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ เมื่อคุณยายวัย หกสิบเก้า ปี พลาดแล้วก็ล้มลงไปบริเวณท่อระบายน้ำที่ปิดฝาไม่สนิท จนเสียชีวิตเมื่อเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ
ขณะที่สามีก็เพิ่งทราบ เพราะว่าตื่นนอนมาแล้วไม่พบคุณยายค่ะ ก็ออกตามหา และเมื่อพบศพภรรยาก็ถึงกับร้องไห้โฮเลยนะคะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณวัชรีดวงใสค่ะ นี่เป็นภาพสุดสะเทือนใจแก่ผู้ที่พบเห็นเมื่อเช้าที่ผ่านมา คุณตาร้องไ
พบนางวาสนาฮั่นสกุลอายุ หกสิบเก้า ปี นอนเสียชีวิต
และพบคุณตาอายุ หกสิบเจ็ด ปีสามีของผู้ตาย นั่งร้องไห้อยู่ข้างศพ
จากการสอบถามคุณตาเล่าว่าเขาและภรรยาอาศัยอยู่ด้วยกัน
มีลูกสาวสองคนแยกย้ายกันไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ซึ่งครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะยากจนอะไร
เพียงแต่คุณยายเป็นคนขยันทำงานตั้งแต่สมัยสาว
อยู่เฉยไม่ได้จึงชอบเดินไปเก็บขวดหรือกระดาษเก่าไว้ขาย
ทำงานเพื่อแก้เหงาและเป็นการออกกำลังกาย
ที่ผ่านมาลูกญาติรวมถึงคุณตาเอง

แต่ภรรยาก็บอกว่าดีกว่าอยู่เฉย
และเมื่อเช้าเมื่อเจอสภาพคู่ชีวิต

ขณะเจ้าหน้าที่บอกว่ายายไม่หายใจแล้ว
เพราะว่าลมอยู่ในซอยความนาอยู่ คนก็

เขาเลยมาเรียกไปลุงก็
ก็มา เขาอ่าเขามีคนแจ้งไปลุงลุงไม่ได้แจ้งเองเรามีคนแจ้ง แล้วมีคนเขาแจ้งไปแล้วแหละ
วันนี้ทางครอบครัวไปติดต่อที่วัด
เพื่อนำศพยายไปบำเพ็ญกุศลพรุ่งนี้
เพราะแพทย์ยังไม่ได้ชนะสูตรพลิกศพ
และไม่คิดจะเอาผิดกับใครเพราะมันคืออุบัติเหตุ
หลังจากนี้ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปหรือไปอยู่กับลูกสาว
จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีนิติบุคคลมาหลายปีแล้ว
ส่วนพื้นที่บางส่วนได้ยื่นเรื่องให้เป็นของอบตบางปลา
เหลือเพียงซอยเจ็ดและซอยแปดที่กำลังยื่นเรื่อง
โดยในซอยดังกล่าวท่อระบายน้ำแต่ละบ้านไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
เพราะระดับน้ำค่อนข้างลึก
ส่วนผู้เสียชีวิตนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะและขยัน

ไม่ได้จนแต่แกคงขยันอะ
ขยันเดินเก็บโน่นเก็บนี่

ระวังลูกพี่ระวังเด็กกับรถตัวเอง

เพราะหล่นมันหล่นได้ไงเพราะมัน

ที่ผ่านมาเคยมีคนตกท่อลักษณะนี้ไหมคะ มีแต่รถเนาะ รถแบบ มอเตอร์ไซค์

ไปแล้วก็ต้อง

แล้วบางทีก็แผ่นปิดอะไรอย่างเงี้ย บ้านแปลว่าเขานิติไม่ไม่รู้
ไม่มีนิติบุคคลแล้วอะ เอาไม่มีแล้ว ใช่

พนักงานสอบสวนสพบางพลีได้เชิญตัวคุณตาไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ก่อนจะเรียกตัวผู้เกี่ยวข้องของโครงการในหมู่บ้านไปสอบปากคำอีกครั้ง
ว่าเข้าข่ายประมาทปล่อยปละละเลยจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือไม่
หากพบว่าเข้าข่ายก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน